คุณแม่ก็มาตลอดนะคะ หมอดูต๊อกแต๊ก เอ โฟร์ ค่ะ

วันนี้ค่ะนะคะคำถามของเราเนี่ยเรื่องของดวงนี้นะคะ
บอกเลยว่าฟังแล้วเนี่ยตกอกตกใจคุณผู้ชมนะคะ
เพราะว่าคนเกิดวันไหนค่ะมีเกณฑ์ได้ของใหญ่
ก่อนที่จะไปรู้กันว่าคนเกิดวันไหนจะมีเกณฑ์ได้ของใหญ่นั้น
เราไปฟังดวงประจำสัปดาห์กันก่อนเลยค่ะ
สำหรับคนเกิดวันจันทร์นะคะ การงานของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ

จะเจรจาการงานการค้าการขายต้องระมัดระวังค่ะ
คิดให้ดีค่ะ แต่ว่าเรื่องของการเงินนะคะ
ต้องบอกเลยว่าการเงินของคุณในสัปดาห์นี้เนี่ยนะคะ

แล้วก็มีรายจ่ายที่จะเกิดขึ้นแบบจุกจิก
ไม่ทันตั้งตัวให้ระมัดระวังนิดนึงนะคะ

ความรักของคุณในสัปดาห์นี้อะไปได้ดีนะ
เพราะเหมือนว่าแฟนช่วยเหลือเกื้อหนุนดี support ดีนะคะ

บอกเลยว่าในสัปดาห์นี้ให้ระมัดระวังนิดนึง

สีเสริมดวงนะคะนั่นก็คือสีฟ้าค่ะ
การทำบุญเสริมดวงนะคะ คุณแม่แนะนำค่ะ

การงานของคุณในสัปดาห์นี้ยุ่งมากๆนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญจะเป็นปัญหาเดิมๆให้คุณต้องแก้ไข
แต่ว่าเรื่องของการเงินในสัปดาห์นี้นะคะ
การเงินของคุณค่อนข้างลงตัวค่ะ
วางแผนอะไรไว้ประสบความสำเร็จแน่นอนค่ะ

ใครที่มีคู่อยู่แล้ว ช่วงนี้บอกเลยนะว่า
อาจจะมีปัญหานะคะ

อาจจะก่อให้เกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันดังนั้นต้อง

ส่วนใครที่โสดอยู่นะจ๊ะบอกเลยว่าช่วงนี้โสดไปก่อนนะ

การทำบุญเสริมดวงนะคะ คุณแม่แนะนำให้ไหว้รอห้าค่ะ

หน้าที่การงานของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ
ต้องบอกเลยว่างานของคุณนะคะค่อนข้างไปได้ดี
และที่สำคัญบริวารให้โชคให้คุณด้วย

รายจ่ายค่อนข้างเยอะนะคะ

สำหรับคนเกิดวันพุธดังนั้นต้องวางแผนให้ดีค่ะ

มีเกณฑ์ที่จะมีทายาทด้วยนะ

สีเสริมดวงนะคะนั่นก็คือสีแดงค่ะ
ควรหาเวลาว่างนะคะไปไหว้พระวัดริมน้ำค่ะ
มาต่อกันที่วันพฤหัสนะคะ ใครที่เกิดวันพฤหัสอยู่นะคะ
หน้าที่การงานของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ ค่อนข้างราบรื่นและลงตัวมากๆ
แต่ว่านะคะในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะวางแผนให้ดีนิดนึงนะคะ
ถ้าวางแผนไม่ดีเนี่ยนะคะกระเป๋ารั่วแน่นๆเลยดังนั้นต้องวางแผนให้ดีนะคะ
และที่สำคัญในเรื่องของความรักนะจ๊ะบอกเลยว่าในช่วงนี้เนี่ย
ความรักของคุณลงตัวนะคะ อาจจะมีเอ่อเขาเรียกอะไร
อาจจะมีงอนกันบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ว่าโดยรวมก็ยังถือว่าไปได้ดีอยู่
แล้วก็ใครที่โสดอยู่นะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่าความรักของคุณในครั้งนี้
ถ้าคุณจะเจอใครอะไรก็แล้วแต่เกิดความสับสนแน่นอน
บางครั้งเราก็นอยไปเองนะคะ ดังนั้นต้องระมัดระวังนิดนึงค่ะ
สีเสริมดวงนะคะนั่นก็คือสีส้มค่ะสำหรับคนวันพฤหัสนะคะ
คุณแม่แนะนำนะคะควรหาเวลาว่างค่ะไปนั่งสมาธิในโบสถ์ค่ะ
แล้วก็บริจาคโลงศพด้วยนะคะ มาต่อกันที่วันศุกร์ค่ะ
หน้าที่การงานของคุณในสัปดาห์นี้นะคะ ดีมากๆเลย
เพราะว่ามีคน support การงานดีตลอดเวลานะคะ แล้วก็จัดการให้ดีเท่านั้นเองนะคะ
มันจะลงตัวมากๆและส่งผลต่อการเงินที่ทำให้การเงินของคุณหมุนเวียนเปลี่ยนมือได้ดีนะคะ
แล้วก็ที่สำคัญอาจจะแบบว่ามีรายจ่ายเกิดขึ้นด้วยนะคะ
ดังนั้นก็ต้องวางแผนให้ดี แต่ว่าในเรื่องของความรักนะคะ
ใครที่มีคู่อยู่แล้วในช่วงนี้อาจจะแบบว่ามีความจุกจิกมีความงอน
มีความน้อยอกน้อยใจกันอยู่เล็กๆน้อยๆนะคะดังนั้นก็ต้องระมัดระวัง
แต่ใครที่โสดอยู่ช่วงนี้นะคะ มีเกณฑ์ที่จะเจอคนไม่ค่ะนะคะ
สีเสริมดวงนะคะนั่นก็คือสีฟ้าค่ะ
การทำบุญเสริมดวงนะคะ คุณแม่แนะนำค่ะไหว้พระแม่ลักษมีค่ะ
มาต่อที่วันเสาร์นะคะ การงานของคุณในสัปดาห์นี้ค่ะ
ค่อนข้างราบรื่นดีแล้วก็ลงตัวมากๆและที่สำคัญนะคะ
จะได้รับโอกาสจากผู้หลักผู้ใหญ่ด้วย ส่วนเรื่องเงินนะคะ
อาจจะมีรายจ่ายเกิดขึ้นที่เกี่ยวข้องกับคนในบ้านหรือการลงทุนนะคะ
ต่อเรื่องของความรักนะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยต้องบอกเลยว่าความรักของคุณ
โอเคแหละไปได้เรื่อยๆไม่มีอะไรน่ากังวลใจแต่ใครที่โสดอยู่นะคะ
บอกเลยว่ามีเกณฑ์ที่เจอในเรื่องของรักซ้อนซ่อนรักนะจ๊ะสีเสริมดวงค่ะนะคะ
นั่นก็คือสีเหลืองค่ะทำบุญเสริมดวงนะคะคุณแม่แนะนำนะคะ
ควรหาเวลาว่างไหว้พระพิฆเนศค่ะ มาต่อกันที่วันอาทิตย์นะคะ
การงานของคนวันอาทิตย์ค่ะบอกเลยว่าจะปวดหัวกับบริวารมากๆนะคะ
จัดการให้ดีนะคะ ถ้าจัดการไม่ดีเนี่ยบอกเลยว่าคนที่ปวดหัวจะเป็นเรานะคะ
ส่วนเรื่องการเงินค่ะหมุนเวียนเปลี่ยนมือลงตัวมากๆนะคะ
ลงตัวมากๆกว่าที่ผ่านๆมา ส่วนในเรื่องของความรักค่ะ
ใครที่มีคู่อยู่แล้วนะคะต้องบอกเลยว่าความรักของคุณในช่วงนี้ถือว่าไปได้ดีค่ะ
แล้วก็ใครที่โสดอยู่นะคะช่วงนี้มีเกณฑ์ที่จะพบรักกับคนต่างแดนต่างชาติแบบนี้
สีเสริมดวงนะคะนั่นก็คือสีขาวค่ะ
การทำบุญเสริมดวงนะคะไหว้แม่กวนอิมค่ะ
ครบไปแล้วนะคะสำหรับดวงสัปดาห์นี้ของคนเจ็ดวันค่ะ
ถึงเวลาเราจะเฉลยกันแล้วนะคะว่าดวงคนเกิดวันไหนค่ะมีเกณฑ์ได้ของใหญ่นะคะ
วันแรกเลยค่ะ นั่นก็คือคนเกิดวันศุกร์ค่ะ
ที่มีเกณฑ์ที่จะได้ของชิ้นใหญ่แต่มันอาจจะได้มาจากการเสียเงินก้อนใหญ่ด้วยก็ได้นะคะ
ที่มีเกณฑ์ที่จะได้ในเรื่องของที่ดินหรือบ้านนะคะ
ดังนั้นคนวันศุกร์ช่วงนี้ก็คือบอกเลยนะว่าคุณเสียเงินก้อนแต่คุณก็ได้ทรัพย์สินเข้ามาด้วย

อีกวันหนึ่งนะคะที่มีเกณฑ์ที่จะได้ของชิ้นใหญ่เกิดขึ้นนะคะ
ต้องวันนี้เลยค่ะ นั่นก็คือคนเกิดวันอาทิตย์นะคะ
อันนี้หมายถึงในเรื่องของการเสียเงินในเรื่องของการได้รถนะคะรถยนต์นะคะ
หรือจะเป็นของชิ้นใหญ่ที่อาจจะหมายถึงในเรื่องของบ้านหรือที่อยู่อาศัยก็ได้เหมือนกัน
แต่หลักๆเลยมีเกณฑ์ที่จะเป็นรถแบบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะอาจจะเปลี่ยนรถหรืออะไรแบบนี้นะคะ
ก็เอาเป็นว่าเอาใจช่วยแล้วกันขอให้คุณทุกคนนะคะหมุนเงินได้อยู่ได้ครบนะคะ
แล้วก็ขออวยพรให้คนโชคดีในสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ
เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ